คนนี้ฮอตมากธัญญาอาสยามฮอตจริงอะไรจริงนะคุณผู้ชมนะตอนนี้เนี่ยปังไม่ไหวตั้งแต่เธอหันมา
ชาองค์ปู่องค์ย่าพญานาคบอกเลยว่างานรุมแน่นจริงค่ะคุณผู้ชมรวมไปถึงงานรีวิวด้วยปังไม่ปังอยากให้คุณผู้ชมฟังนะ
รวมถึงงานจ้างงานพรีเซนเตอร์ที่ลูกค้าติดต่อเข้ามาเยอะแยะมากมาย
ซึ่งน้องธัญญาเนี่ยเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังว่า
พี่ตลอดสามสี่เดือนที่ผ่านมาเชื่อไหมมีงานจ้างมาเยอะมาก
มากแบบงงคือมาในรูปแบบใหม่คือทั้งรีวิวเดี่ยวรีวิวคู่กับหวานใจอย่างหนุ่มอาโล่ด้วยก็มี
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลความปังแบบนี้สาวธัญญาเชื่อหมดใจเลยคุณผู้ชมว่าเป็นเพราะว่า
มาในรูปแบบของงานจนทำให้ตอนนี้ทั้งสองคนเนี่ยทำงานขนเงินกันแบบสุดเลยล่ะค่ะ
โอ้มันมันก็เหมือนเหมือนบุญที่เราสร้างมันเพิ่งสำลิดผลจริงๆค่ะ ติดตามด้วยนะคะละครกับไทยรัฐทีวีของเรา ซีรีส์ศิลานีที่รักตอน วนชู้ ใช่ วัง บอกเลยว่าเรื่องนี้น้องเล่นได้ถึงใจมากจริงๆ แล้วเป็นดราม่าน้ำตาแตก ซึ่งน้องไม่เคยรับบทแบบนี้ ต้องรอดูนะว่าฝีไม้ลายมือทางการแสดงจะเป็นยังไง จริง อะไทยรัฐทีวีนะคะ รอเกาะหน้าจอ